ช่วงนี้ราศีเท่าแก่เนี๊ยบจับมากเลย
รวมไปถึงความรักกับไฮโซกึ้งเฉลิมชัยค่ะ
เขาบอกว่าช่วงนี้นะใครจะปีชงโดนกระแสดราม่าก็เอาไปเลยเต็มที่
แต่ว่าไม่มีผลกับนางเอกสายแบ๊วอย่างเจนนี่เทียนโพสุวรรณดูเหมือนว่าชีวิตช่วงนี้โฮ
ดีซะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจฟิตเนสเรื่องความรักกับกึ้งเฉลิมชัยไฮโซทายาทกาแฟดัง โดยนางเอกสาวนะคะบอกว่าแฮปปี้มากกับธุรกิจฟิตเนส
เนื่องจากว่าได้รับกระแสตอบรับจากกลุ่มลูกค้าที่รักษาสุขภาพ

พร้อมกับเผยว่าทุ่มเต็มที่เลยนะกับธุรกิจนี้เพราะเป็นสิ่งที่เธอเองเนี่ย
รักเพราะว่าเจนี่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
หลายคนก็คงติดตามกันในอินสตราแกรมนะ
ใช่เขาโพสต์คลิปตลอดเวลาคลาสออกกำลังกายของเขาอะ

อยู่แถวหน้าตลอดเออเป๊ะมากส่วนเรื่องความรักกับไฮโซกึ้งนะคะ อยู่แถวหน้า
แม้ว่าคิวงานตอนนี้คุณกึ้งเองก็แน่นคุณเจนนี่ก็แน่น

ว่าคุณกึ้งเนี่ยยังขยันเอาใจสาวเจนนี่แบบทุ่มทุนสุด
แน่นแค่ไหนยุ่งแค่ไหนก็เต็มที่
จากการที่คว้าซุปตาทรงจุงกิมาไง

ก็ชอบกันทั้งประเทศมา ดึงมาเลย
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่เขาบอกว่ามันพิเศษไงคุณกึ้งเอามาคุณเจนนี่ก็ได้ใกล้ชิด มากกว่าคนอื่นปะล่ะดิฉันก็ตาม น้ำอะ นี่แหละในงานแฟนมิทติ้งที่ผ่านมานะคะเอา ละ คุณ คุณก็อย่าเออออะไรกับดิฉันมาก ก็ เสนอไปเฉยๆอ้าว
สาวเจนนี่บอกว่าไม่ได้ชื่นชอบหนุ่มซงจุงกิเป็นการส่วนตัวขนาดนั้น พร้อมกับแจ้งเหตุที่ไม่ได้ลงรูปคู่กับซุปตาคนดังนะคะเนื่องจากว่าเธอเองไม่ได้ไปร่วมงานด้วย
ก็เลยออกมาออกตัวเลยว่ากลัวจะมีกระแสดราม่าว่าเออคุณกึ้งจ้างมาเพื่อเธอเป็นพิเศษ
เอาไปฟังเจนนี่หน่อยค่ะ
ตอนนี้ดีมากนะคะ คลาสเต็มทุกคลาสตลอดเวลาค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกกระแสตอบรับค่ะ
ที่ที่จริงๆ ตอนนี้ลูกค้าที่มาเป็นลูกค้าของ เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยน่ารักมากทุกๆคนนะคะ
ไม่กล้าเป็นครูค่ะแล้วเรามีครูอยู่แล้ว
เอาจริงนะพี่จิมไม่เคยดูซีรีส์นี้เลยอะ
เพราะตอนที่พี่กึ้งบอกว่าจะออกมาเจนบอกใครเหรอ
คือถ้าเป็นลีโอนาโดนี่เป็นรับถึงอเมริกาเลยค่ะ
ไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปรับไม่ได้ไปส่งไม่ได้ไปดูไม่ได้อะไร
ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
นี่คือแบบเจนไม่ได้ดูไม่ได้ดูซีรีส์ ก็เลยไม่รู้จัก
ก็เชยนิดนึงค่ะ อืม
คุณเจนี่ยอมรับว่าก็เชยนิดนึงค่ะ ไม่ได้ดู ก็หมดคู่แข่ง
มิวเออเขาบอกว่าเกี่ยวอะไรกับนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา

หลังจากที่หญิงรัฐาเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเฟซบุ๊คของดีไซเนอร์ดัง
พร้อมกับเอ่ยชื่อเจ้าตัวนะคะนางเอกสาวก็บอกว่า
ขอหุบปากดีกว่าเรื่องนี้ไม่พูดถึงดีกว่านะคะ

ไม่พูดถึงเรื่องคนอื่นเนอะอืม เราทราบไหมครับที่พี่
เจนไม่ขอตอบเลยดีกว่าเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเจนนี่อะค่ะ

ว่าอะไรที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับเจนนี่
อย่าให้เจนนี่ต้องตอบเลยดีกว่าค่ะ